นอกจากอยู่กับพวกเราตลอดทั้งวันแล้ว
อาจจะต้องอยู่กับน้องน้ำตลอดทั้งวันด้วย

คือเนี่ยเมื่อวานนั่งคุยกันกับคุณคุปตนัน

แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ย

เก้าสิบสอง แต่ว่าวันพรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้

ดังนั้นถามสาวพยากรเกิดอะไรขึ้นฮะ
แหมคุณคะช่วงหน้าฝนมันก็ต้องฝนตกแบบนี้ใช่ไหมคะ
ประกอบกับว่ามันมีเรื่องของมรสุมเรื่องของลม
ที่ตอนนี้นะภาคใต้ของเราเอาตั้งแต่ภาคกลางนี่แหละ
กรุงเทพมหานครภาคตะวันออกเนี่ยลงไปหมดเลยตั้งแต่สุดปลายด้ามขวาน
หนักกันทั่วหน้าประมาณคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
อันนี้พูดแบบเบาๆใช่ไหมโดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ย ลมมันมา แต่ถ้ามากสุด
ดังนั้นต้องระมัดระวังเพราะเมื่อวานคนกรุงเทพมหานคร
เอาพื้นที่กรุงเทพก่อนโอ้โหคุณ

เขาบางคนเรียกว่าเกิดเหตุวินาทสันตรโร

วันนี้พาดหัวอะไรกันเนี่ยเรื่องของน้ำท่วมฝนถล่ม
กรุงเทพมหานครจมบาดานบางที่ครึ่งคัน
โบ้ยไฟฟ้าดับสองสถานีสูบน้ำ
หลายคนก็เลยถามโอ้โหอุโมงระบายน้ำ
เกิดไฟตกไฟดับแบบนี้แล้วจะเชื่อมั่นได้อย่างไร
รวมถึงการแก้สถานการณ์นี้เพิ่งเริ่มเริ่มเรื่องของฝน
และถ้าฝนมาอีกจะเป็นอย่างไร

ใช่คืออยากให้ตรวจสอบและอยากให้คุณผู้ชมบ่นกันเข้ามาหน่อย
คือส่งมาบอกกันก็ได้เอาจริงขอแชร์ประสบการณ์ตัวเอง
เมื่อวานนี้หลังจากที่คุณสืบสกุลบอกว่าน้ำมันท่วมนะ
หน้าสตูดิโอคือไทยรัฐทีวีตกประมาณสักประมาณครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมง
แต่ว่าดิฉันเนี่ยออกจากที่สตูดิโอไทยรัฐตอนสี่โมงห้านาที

ถึงบ้านตอนหนึ่งทุ่มสิบห้านาที สามชั่วโมงสิบนาทีค่ะจากวิภาวดี นะ ครับ แต่เดี๋ยว

แต่ไม่กล้าเอารถออกเอารถจอดที่ทำงาน

กลัวแต่ว่าเสียงน้ำตีใต้ท้องรถปุ๊บ

ปกติประมาณถ้าเกิดช่วงเย็นประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง

คนที่รอรถไฟฟ้ารถใต้ดินโอ้โหล้นทะลักกันเลยนะฮะ
คุณผู้ชมเราย้อนตรวจสอบสถานการณ์เมื่อวานนี้กันซะหน่อย
เพราะว่ามีการแชร์ในโลกโซเชียลกันเยอะเลยนะครับ

เพื่อที่จะต้องระวังป้องกัน
รวมถึงหาแนวทางในการแก้ไขของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
เมื่อวานนี้ตั้งแต่เวลาประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่ง
เกิดฝนตกหนักนะครับในเขตพื้นที่กรุงเทพนคร
ส่งผลทำให้ถนนสายหลักแน่นอน
วิภาวดีรังสิตที่ปีห้าสี่เป็นคลองน้ำท่วมสูง
เมื่อวานนี้เห็นสภาพแบบปีห้าสี่อีกเป็นคลอง
แต่ยังไม่สูงมากนักนะครับ
น้ำท่วมสูงสุดสักประมาณหนึ่งฟุตนะครับ
ถึงหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับช่องทางคู่ขนาน
ส่วนช่องทางด่วนฝั่งซ้ายน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับ
มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์รถรถเสียไปหมด
แล้วคนก็จะเบียดไปอยู่ขวาสุดแบบนี้นะครับ
เพราะว่าน้ำซ้ายติดเก็บกับคลองระบายน้ำ
โอ้โหค่อนข้างจะระดับน้ำสูงนะครับ

เมื่อวานนี้ดิฉันก็ตามดูจ สร้อยตลอดเลยครับ
เขาบอกว่าภาพรวมพื้นที่ที่น้ำท่วมขังสูง
ก็พวกสุธิสารรัชดาอย่างนี้อินธรรมระสุธิสารวินิจฉัยอย่างนี้
วิภาวดีดินแดง รัชดาห้วยขวาง พระรามเก้าดินแดง

ดังนั้นคุณเล่ารามคำแหงซะหน่อยสิเมื่อวานฮะ
อันนี้คือบริเวณแถวหน้าบ้านเลยคุณผู้ชม
ที่ถนนรามคำแหงฝั่งขาออกหน้าทางเข้าวัดบำเพ็งใต้

ฝั่งตรงข้ามจะเป็นหมู่บ้านธารากรกับหมู่บ้านเพอร์เฟคเพลส
คุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยมันมีฝนตกลงมาลมแรง
อันนี้เหตุการณ์ช่วงประมาณบ่ายสองโมงสิบนาทีนะคะ
โครงเหล็กที่อยู่ตรงนี้ค่ะเขากำลังทำรถไฟฟ้า
กำลังก่อสร้างอยู่มันล้มมาคุณสืบสกุลคุณสุภานี

ใช่แล้วมาพาดกลางถนน
คือทุกเลนการจราจรไปไม่ได้เลยนะ
แล้วมาทับรถที่อยู่ข้างล่างด้วยค่ะรถก็เสียหาย
กีดขวางช่องทางการจราจรทุกช่องทาง
แต่โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนะคะ

ในซอยเข้าช่องเก้าที่เป็นหมู่บ้านเนี่ยคุณ
เออแล้วภาพนี้ก็ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะครับ
รถใครบ้านใครดูเอาคุณผู้ชมน่าเป็นห่วงมากเลยนะคะ

แล้วก็รองรับน้ำได้ไม่มากนักนะคะ
ก็คือแถวย่านอินธรรมระห้วยขวาง
ก็ส่งผลทำให้รถที่จอดอยู่เสียหลายคันนะคะ
บางคันเนี่ยครึ่งคันเลย
ล้อไปก็มีเข้าไปบริเวณพื้นที่

โอ้โหท่วมบางคันถึงกระโปรงหน้านะฮะ
ใช่ค่ะถึงห้องเครื่องตรงนู้นไปเลยนะ
ก็โซนห้วยขวางพระรามเก้า
คิดดู สิเวลาที่ลงมาแล้วเจอรถตัวเองช็อกเหมือนกันนะน้ำ ครับโอ้โฮ
สิทำอะไรก็ไม่ถูกทำอะไรก็ไม่ได้อีกนะครับ

อีกคลิปหนึ่งเป็นความเดือดร้อนของเด็กนักเรียนครับ
อันนี้เป็นการเล่นเก้าอี้ดนตรีแบบใหม่แล้วฮะ
ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่มั้งคุณดูเขาต่อเก้าอี้มาก
ต่อเก้าอี้เป็นสะพาน เอาตัวรอดจากน้ำ
ครับเป็นภาพของเด็กนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบนะฮะ
เปียกน้ำเปียกฝนแล้วนะฮะแต่ว่าเนี่ยผมก็กลัวพี่
รองเท้าผมถุงเท้าผมเดี๋ยวมันจะเปียกนะครับ
บางคนก็ยอมลุยบางคนก็ใช้เทคนิคแบบนี้เลย
อ้าวเรามาต่อกันดีกว่าต่อเก้าอี้

คลิปนี้ก็ถูกแชร์ออกไปมีชาวเน็ตเข้าไปแซวกันใหญ่
แหมครีเอทจังชาวเน็ตบางคนก็บอก
นี่เพื่อนที่ถอดรองเท้าเดินเนี่ยนู่นกลับบ้านถึงแล้ว
นี่ยังไม่ถึงหน้าประตูโรงเรียนอย่างนี้เหรอ?
น้องเขาอาจจะกลัวว่าจะเป็นน้ำกัดเท้าต้องระวังนิดนึง

เดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งน้ำท่วมขัง
ที่เรียกว่าคนก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเหมือนกันนะฮะ ค่ะ

ดูสนุกมากกว่านะ ไม่แล้วคือเขาไปเล่นตรงนี้มันเป็นตรงฟุตปาท
แต่เขาใส่นี่เครื่องป้องกันหมดเลยหมวกกันน็อกเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ใส่ไงคุณ ไม่ได้ใส่นะ
จุดตรงนี้ค่ะคือซอยถนนวรจักรนะคะ
ก็ใครที่ดูอยู่แล้วคิดว่าเดี๋ยวฝนตกอีก
มีน้ำขังแบบนี้อีกจะทำแบบนี้อย่านะคะ

คุณผู้ชมครับด้านของศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร
แจ้งข้อมูลนะครับกรุงเทพมหานคร
วันนี้ฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
ปกคลุมทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมคุณ?
ใช่ค่ะก็จะมีเขตพระขนงบางนาต่อเนื่องสมุทรปราการอ่าวไทย
แล้วกลุ่มเมฆฝนเนี่ยก็จะเคลื่อนตัวไปทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ
ส่วนปริมาณฝนสูงสุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เขตบางขุนเทียนสิบสี่มิลลิเมตร

แต่ก็ถือว่าจะเป็นข้อมูลที่อัปเดตสุดนะฮะ
ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมต้องการจะติดตามก็ติดตามจากทางศูนย์ก็ได้
แต่ถ้าอยากรู้เรื่องของสภาพอากาศนะครับ

ก็จะได้ตรวจสอบไปพร้อมกันนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่น้ำท่วมหนักเนี่ย
แล้วก็ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมนครก็ออกมาชี้แจงด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่คือต้องบอกก่อนนะคือเมื่อวันที่หกเนี่ย
ฉันเพิ่งอ่านข่าวการเตรียมพร้อมการรับมือของผู้ว่า

เพราะว่าผู้ว่าได้พูดหลังจากที่เป็นประธานประชุม
หัวหน้าหน่วยงานกรุงเทพมหานคร เ กี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการรับมือน้ำท่วมกรุงเทพมหานค รผู้ว่าบอกแบบนี้ บอกว่าเรามีความพร้อมทุกด้านการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่แปดร้อยตัวการล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำการขุดลอกค รับ อะฮะ ครับ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่ามีโครงการดันท่อลอดบริเวณเยาวราช
เชื่อว่าสถานการณ์ฝนปีนี้จะไม่เป็นปัญหา
นั่นคือพูดเมื่อวันพระสบดี

แต่พอมาเจอเมื่อวานนี้วันศุกร์ที่เจ็ดมิถุนายน

นักข่าวก็ติดต่อสอบถามหาผู้ว่าเลยนะเมื่อวาน

คือท่านก็ขอโทษชาวกรุงเทพมหานครแหละ
บอกว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้การระบายน้ำมันไม่คล่องตัว
เต็มประสิทธิภาพรวมถึงปริมาณฝนที่ตกลงมามาก
ก็เลยมีการสั่งให้ทุกหน่วยงานหาสาเหตุแล้วก็แก้ไขปัญหาต่อไป
รวมถึงมีการสั่งให้จัดรถเทศกิจ
รับส่งประชาชนที่ติดอยู่บนท้องถนน
คือบางคนไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อจะไปยังไงได้
ซึ่งปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การระบายน้ำไม่ทัน
แถววิภาวดีรังสิตแล้วก็บริเวณใกล้เคียงนี่คุณ
มันเกิดจากอะไรรู้ไหม เกิดจากอะไรอันนี้สำคัญนะ
มันมาจากกระแสไฟฟ้าที่จ่ายเข้าไปเดินเครื่องสถานีสูบน้ำรัชดา
วิภาวดีแล้วก็อุโมงบางซื่อมีปัญหา
อุโมงยักษ์บางซื่อเป็นอุโมงแห่งความหวังจริงนะฮะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่สามารถระบายน้ำแบบนี้ได้

ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ดิฉันก็นั่งคุยเนี่ย
มาถึงเมื่อเช้าก็คุยกับทางรอปภของไทยรัฐนี่แหละ
ก็ถามว่าน้ำมันระบายได้กี่โมง
รปภก็บอกว่าอุ๊ยตรงข้างหน้าไทยรัฐเราเนี่ยระบายได้เกือบเกือบสองทุ่ม

ตั้งแต่บ่ายบ่ายสามบ่ายสี่
ใช่แล้วทีนี้เขาก็บอกว่ากว่าจะสูบได้
ก็ประมาณหกโมงมันมีปัญหาเรื่องไฟดับอย่างที่บอก
ทีนี้ทางกรุงเทพมหานครเองแก้ปัญหา
ด้วยการใช้สถานีสูบน้ำเดิมที่วัดแก้วฟ้า
ตรงนั้นมีเครื่องสูบน้ำอยู่สิบหกตัว
ร่วมกับรถส่งโมบายสามคัน
คือส่งรถโมบายสามคันมาจอด
แล้วก็ทำงานที่ริมถนนวิภาวดีฝั่งขาเข้า
มันถึงสามารถระบายน้ำไปได้แต่ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะ
ซึ่งปริมาณฝนในเขตปฐุมวันเนี่ยนะคะดูกันหน่อยว่ามีอยู่เท่าไหร่

เขตพระนคร หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร
เขตบางกอกน้อย หนึ่งร้อยสิบสอง มิลลิเมตรนะคะ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเอาสรุปรวมแบบนี้นะคุณ
มีวิธีการในการป้องกันน้ำอย่างไกล
พื้นที่กรุงเทพ๑๕๖๘ตารางกิโลเมตร
อันนี้ผมหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับ

เป็นพื้นที่รุ่มน้ำตอนปลายของแม่น้ำเจ้าพระยา
วิธีการป้องกันน้ำในพื้นที่กรุงเทพนะ

คือหนึ่งมีคันป้องกันน้ำท่วมจากน้ำทะเลหนุน
อันนี้เป็นป้องกันน้ำทะเลหนุน
ก็จะมีคันกั้นน้ำริมเจ้าพระยาเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตร
และคันกั้นน้ำฝั่งตะวันออก เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร
ส่วนสองคือระบบระบายน้ำ
แก้ปัญหาน้ำท่วมจากน้ำฝน
ขีดความสามารถระบายน้ำรองรับปริมาณน้ำฝน
ได้ไม่เกินหกสิบมิลลิเมตรต่อชั่วโมง
ระบายน้ำได้ในปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
มีแก้มลิงอีก ยี่สิบห้า แห่ง แล้วก็มีคูคลองอีก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง สาย
รวมทั้งสิ้น สองพันหกร้อย กิโลเมตร
แต่ยังเอาไม่อยู่เพราะส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะ
ขยงขยะอะไรอยู่ในท่อเยอะแยะเลยนะครับ
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ว่าวันนี้ก็จะคงมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ฝนตกหนักบางแห่งรวมไปถึงไม่เพียงเท่าวันนี้

พื้นที่ภาคกลางตอนล่างก็ต้องเตือนกันหน่อย
ภาคตะวันออกภาคใต้ทั้งสองฝั่ง
ฝั่งทะเลอันดามันฝั่งอ่าวไทย
ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ก็ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เหมือนกัน
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ที่เตือนย้ำกันนะครับ

ประจวบคลีขันชุมพรสุราธานี
ฝั่งทะเลอันดามันประนองพังงาภูเก็ตกระบี่
รวมถึงจังหวัดตรังด้วยนะครับ
ก็ต้องระมัดระวังรวมถึงปริมาณฝนที่มันตกสะสมมาก่อนหน้านี้

ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้
ใช่ค่ะนี่พอเราเล่าข่าวไปเนี่ยนะคุณ
คือยิ่งช่วงถนนวิภาวดี
ทำให้ดิฉันนึกถึงปีก่อนหน้า

น้ำท่วมท่วมแบบหนักมากรอบนั้นน่ะ
จนพวกเราต้องขยับเวลาเข้ารายการไปอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะค่ะ

คุณสืบสกุลก็ไปจอดรถบนถนน
โทเวย์แล้วผมก็ลุยน้ำลงมา
ดิฉันทิ้งรถไว้ที่ฟอร์จูนแล้วก็นั่งรถเมย์
ต่อมอเตอร์ไซค์แล้วลุยน้ำจากแยกสุธิศาล

ดิฉันอยู่สะพานควายใช่ไหม
แล้วมาจัดรายการอยู่วิภาวดีเนี่ยค่ะ

อยากให้ฝนที่กรุงเทพมหานครมาตกเชียงใหม่กันบ้าง
ร้อนมากมายคนเชียงใหม่บ่นร้อนมาหลายวันแล้วนะ